ตำรวจปราบรามยาเสพติดสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หลายคดีนะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นการจับกลุ่มยาบ้าได้กว่าหนึ่งล้านเม็ดซุกซ่อนป่าปนมากับกะลำปรี
และพลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยศุกร์
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
ร่วมกันแถลงข่าวผลการกวาดล้างยาเสพติดรายสำคัญ
รายแรกตำรวจปราบปรามยาเสพติดรับแจ้งว่า
มีการเป็นขบวนการนะครับลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ
มอบให้กับลูกค้าย่านตลาดไทยจังหวัดปฐุมธานีครับ
โดยใช้รถกระบะหมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้มมหนึ่งหกศูนย์เก้าแพร่
เฝ้าสะกดรอยตามจนไปถึงบริเวณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
บนถนนสายเอเชียครับช่วงจังหวัดสิงห์บุรี
จึงแสดงตัวเข้าไปตรวจค้นพบยาบ้ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนเมตร
ห่อเป็นมัดแล้วก็เอาไปซุกซ่อนปะปนมากับกะหล่ำปรีอยู่ท้ายรถกระบะ
เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปควบคุมตัวคนขับรถไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ส่วนรายที่สองนั้นตำรวจปรับรามยาเสพติดและทหารร่วมกันตรวจยึดพัสดุปรายศนีย์หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลัง
ซึ่งบรรจุยาไอซ์ไว้กว่า สองหมื่นสี่พัน ขวด ภายในบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลา
หลังได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดส่งยาไอซ์นะครับเป็นยาแก้ไอครับ
ไปจำหน่ายให้กับเยาวชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านทางบริษัทขนส่งสินค้าเอกชนนะครับ
โดยยาแก้อายดังกล่าวนิยมนำไปเป็นส่วนผสมกับการไปต้มใบกระท่อม
แล้วก็ทำเป็นสารเสพติดต่างที่ชื่อว่าสี่คูณร้อย
และนิยมใช้เสพก่อนจะไปก่อเหตุต่างในพื้นที่
ซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายที่เหลือต่อไปครับ